ดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กันก่อนนะครับ

มีเหตุหนึ่งเกิดขึ้นกับนักศึกษาหญิงชั้นปีที่หนึ่งนะครับ
เพราะว่ากลับจากทำงานหารายได้พิเศษ
ขณะที่ขี่รถกลับบ้านจะฉลองวันเกิดกับครอบครัว
ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์เกิดเสียหลักนะครับ
แล้วก็รถฉลับเข้าไปใต้รถบัตรร่างของตัวเอง
ถูกรถบัตรทับจนเสียชีวิตในช่วงวันเกิดนะครับ
ตำรวจโรงพักบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ

รถบัตรประจำทางเฉียวชนรถจักรยานยนต์

เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดง
ถนนโรจนะขาออกนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบร่างของนางสาว
ธิดารัฐผู้เงินอายุ ยี่สิบ ปี
สภาพถูกล้อหลังของรถบัตรทับศีรษะ
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่นะครับ
สอบสวนนายสมศักดิ์มั่นคงคนขับรถบัตร
ก็ให้การนะครับว่าจุดเกิดเหตุเป็นที่สี่แยกไฟแดง
จังหวะที่ไฟเขียวรถกำลังเคลื่อนตัวออก
สังเกตเห็นที่กระจกมองข้างรถของตัวเองแล้วล่ะ
ว่ามีรถจักรยานยนต์เสียหลักฉลับกับฟุตบาท

และอยู่ร่างของคนขับรถจักรยานยนต์เนี่ย
ก็มุดเข้ามาใต้ท้องรถ
รถตัวเองเพิ่งจะเคลื่อนตัวออกไงคุณ
ดังนั้นก็เลยเบรกไม่ทัน
และท้ายที่สุดก็ทับศีรษะของนางสาวธิดารัตน์นะครับ

ต่อมาได้มีนายสุภาชัยผู้เงินพี่ชายของผู้เสียชีวิต

ก็ได้เล่าให้ฟังว่าน้องสาวเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่๑
หลังเลิกเรียนก็จะทำงานหารายได้พิเศษที่โลตัสอายุทยานะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของผู้เสียชีวิตนะ
วันเกิดของน้องสาวคือนางสาวธิดารัฐนี่แหละครับ
เมื่อเลิกงานกันก็นัดกันบอกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้าน
เพื่อจะมาฉลองวันเกิดกับครอบครัว
แต่ท้ายที่สุดก็มาเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
แล้วก็เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นในครอบครัวในวันเกิดของตัวผู้หญิงเองนะครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ใช่ครับ

เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์เช่นกันครับ

บริเวณถนนสายบางวัวบางจากอำเภอบางปะกง
พบร่างของนายสาธิตจำปาทอง
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
นอนบาดเจ็บร้องคลวนคลางอยู่กลางถนน
ใกล้กันนั้นก็พบกับรถเก๋งโตโยต้า
จอดอยู่ไหลทางซึ่งมีนายอานนท์ทองบุญมาเป็นคนขับ
นายสาธิตคนเจ็บให้การนะครับว่ากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

รถเกิดคันเร่งค้างทำให้บังคับรถไม่อยู่
คือรถจักรยานยนต์คันเร่งมันค้างบังคับรถไม่อยู่
ก่อนจะเสียหลักพลิกคว่ำทะไหลไปชนกับรถเก๋งของนายอานนท์
ขับอยู่บนถนนทำให้ตัวเองนั้นรถล้มแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ไปดูอีกเหตุหนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดเลยครับ
เป็นครั้งที่สองในเวลาใกล้กันนะครับ
เนื่องจากเมื่อวานเราก็นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของรถบรรทุกอ้อย
ช่วงนี้เป็นฤดูเปิดหีบอ้อยใช่ไหมฮะ
เราย้ำเตือนกันแล้วว่าให้ระมัดระวังในการบรรทุกอ้อย
และในการที่จะอะไรนะมัดให้เรียบร้อย

ป้องกันอ้อยตกหล่นบนท้องถนน
และเมื่อวานี้ก็เกิดเหตุอีกเป็นเหตุซ้ำนะครับ
รถบรรทุกอ้อยทำอ้อยตกใส่รถเก๋งและกระบะ
จนทั้งรถเก่งและรถกระบะเสียหาย
แต่คนขับรถบรรทุกอ้อยรับผิดชอบไหมถาม
ไม่นะฮะขับรถบรรทุกอ้อยหนีไปเลยครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้รถเกรดไถอ้อยที่หล่นเกลือนถนน
กองหลบข้างทางเพื่อเปิดการจราจรให้เป็นปกตินะครับ
จากการสอบถามคนขับรถทั้งรถเก๋งและรถกระบะ
ให้การตรงกันว่าทั้งสองคันกำลังขับรถมุ่งหน้าไปยังอำเภอผาขาว
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถพ่วงอ้อยบรรทุกสูงริ้วเลยนะ
คือสูงเลยแหละบรรทุกเยอะเลยแหละ
วิ่งสวนทางมาก่อนที่สายรัดอ้อยจะขาด
กองอ้อยนับสิบตันร่วงใส่รถทั้งสองคัน

เพราะดีที่รถทั้งสองคัน เบรกทันนะครับ

ส่วนคนขับรถพ่วงบรรทุกอ้อยแทนที่จะลงมาช่วยเหลือ
กลับเร่งเครื่องขับหนีไปในความมืด
ตอนนี้ตำรวจก็จะสอบถามโรงงานหีบอ้อยในระแวกใกล้เคียง
ว่าใครปล่อยรถขนอ้อยมาในช่วงเวลานั้นบ้างนะครับ
ก็จะได้ตามจับกลุ่มได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย
ต้องไปดูว่ามีการบรรทุกสูงบรรทุกเกินหรือเปล่านะครับ